อะไรคะ ใครใช้ดีเซลบ้างครับ
ดีเซลขึ้นไปแล้วเมื่อ สามสิบสอง นาทีที่ผ่านมาแต่เป็นดีเซลพรีเมียมนะ
ถ้าใครใช้ดีเซลพรีเมียมสองบาท สองบาทต่อลิตร สองบาท
โอ้โห ปกติขึ้นหลักสตางค์ ครั้งนี้สองบาทพรวดเดียวเลยอะค่ะโอ้โห โอ้โ ห
กลุ่มอื่นก็ยังยังคงราคาเดิมแล้วคุณผู้ชมตีห้าที่ผ่านมา
ปั๊มน้ำมันทุกแห่งปรับขึ้นราคาขายปลีกน้ำมันกลุ่มเบนซินแล้วก็แก๊สโซฮอลทุกชนิดอีกห้าสิบสตางค์ต่อลิตร
อันนี้ขึ้นหลักสตางค์นะห้าสิบสตางค์
ส่วนดีเซลพรีเมียมเนี่ยปรับขึ้นทีเดียวสองบาทต่อลิตรครับ
ขณะที่ดีเซลอื่นที่ผมบอกกลุ่มดีเซลอื่นราคาเดิม
ครับนะตอนนี้ทำให้ราคาขายปลีกน้ำมันชนิดต่างเป็นดังนี้ครับ

บี เจ็ด ดีเซล บี เจ็ด สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสี่สตางค์ต่อลิตรแล้วก็ดีเซลพรีเมียม บี เจ็ด ราคาอยู่ที่ สี่สิบสองบาทสามสิบหกสตางค์ต่อลิตรครับทั้งนี้ทั้งนี้ ราคาที่ประกาศนี้นะเป็นราคาขายปลีกในกรุงเทพมหานครยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องถิ่นนะครับครับ แต่มติ กบน.ค่ะโห เอา ไงดี ก็ยืนยันนะครับว่า
จนถึง สามสิบ พฤษภาเนี่ยดีเซลจะยังไม่ใช่ดีเซลพรีเมียมนะดีเซลธรรมดาเนี่ย จะ ยังไม่เกิน สามสิบสอง บาทนะต่อลิตร นะครับ ครับ ค่ะดีเซล ปกติ เออ ขอให้เป็นแบบนั้นนะคะ แต่ว่าเพดานที่เขาบอกว่าจะตรึงไว้คือไม่เกิน สามสิบห้า ใช่ไหมอืม